คุณสุรชัยเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งห้าสิบเก้าปีแล้วนะคะ
คุณผู้ชมหลายคนคงรู้จักกันมาแล้วแหละ
แต่ว่าน้องรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้จักว่า

ชัยเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังชาวสุพรรณบุรี
เป็นลูกชายคนที่สองในจำนวนพี่น้องห้าคน
ของราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดังสุรพลสมบัติเจริญค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณสุรชัยเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วครั้งหนึ่ง

แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเปลี่ยนกลับมาใช้สุรชัยอย่างเดิมนี่แหละค่ะ
แต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าใครเอ่ยถึงสุรชัย

คุณสุรชัยเขามีลูกชายลูกสาวรวมกันเป็นสี่คนนะคะ

ลูกชายคนโตเนี่ยหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากัน
เพราะเป็นดาราด้วยคุณร็อกกี้สุรบดินนั่นเอง

แล้วก็มีผลงานออกสู่สายตาคุณผู้ชมแล้วมากมาย
แล้วก็ต่อกันที่คุณแพทย์สิตาภาพีชสิตา
รวมทั้งนี่น้องคนที่หลายคนชอบมากเลยออกสื่อบ่อยมาก
น้องคนนี้ก็คือน้องดิ้งกระมวลชนกลูกสาวคนสุดท้องค่ะ
ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมเขามีความสวยเป็นดีกรี
ขวัญใจมหาชนจากเวทีการประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ซึ่งก็เร็วนี้อาจจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตามคุณพ่อแล้วก็พี่ชายนั่นเองนะคะ
แต่ว่ากว่าจะมาเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ
สุรชัยก็ได้หัดร้องเพลงกับคุณชาตรีศรีชน
ครูเพลงระยะแรกนะคะแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ค่ะ
ก็เลยไปย้ายไปอยู่กับคุณชัยพรเมืองสุพรรณ
ก็เลยทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นมาชีวิตก็ลุ่มดอนอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งนี้แหละค่ะ
ก็เลยหันไปทำธุรกิจโรงเรียนอนุบาล
แล้วก็ร้านอาหารในจังหวัดนครปฐม
ผลงานที่สร้างชื่อและทำให้เป็นที่จดจำของคุณสุรชัยมีมากมายนะคะ
อย่างเช่นเพลงไอ้หนุ่มผมยาวของดานูฮันตระกูล
ที่ไปเป็นศิลปินรับเชิญให้นั่นเองค่ะ

แหมถ้าไม่หันมาถาม พี่เลย เพียงเจอไอ

แล้วก็มีเพลงลูกทุ่งอมตะอย่างน้ำค้างเดือนหกด้วย
เทพธิดาเทวีรวมไปถึงผลงานละครอีกมากมายนั่นเองค่ะ

คุณสุรชัยก็ยังเข้าไปอยู่ในวงการการเมืองอีกด้วย
เคยเป็นผู้สมัครสอสอกอทมย้อนไปนู่นเลยปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็กลายเป็นข่าวฮือฮาอีกครั้ง

เมื่อนักร้องลูกทุ่งรุ่นลายครามคนนี้
ตัดสินใจผ่าตัดศัลยกรรมผ่าตัดใบหน้า
ให้กลายเป็นนุ่มลงเหลืออายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
แล้วก็ล่าสุดค่ะออกมาเผยชมหน้าหนุ่มฟรุ้งฟริ้งเมื่อเช้าวันนี้เนี่ย

ว่าลดอายุไปสักประมาณกี่ปีค่ะ
ขำหน้าคุณพี่สุรชัยเวลาเอารูปก่อนผ่าตัดมาดู

เชื่อว่าจะได้เห็นความหล่อมากกว่านี้ด้วย